สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐี เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

วันนี้ครับผมขอเอาใจชาวเจ้าของสวนมะพร้าวกันหน่อยครับ

แล้วไอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างล่ะครับ
ปัญหาที่เจ้าของสวนมะพร้าวมักจะเจอนะครับ
ก็คือด้วงมะพร้าวครับ

ที่มันจะชอบมากัดกินต้นมะพร้าว

ในการป้องกันแน่นอนเลยใช่ไหมคะ

สามารถใช้เปลือกมะพร้าวครับ

หรือขุยมะพร้าวก็ได้ครับ
จากนั้นครับสังเกตดูนะครับว่าด้วงอยู่ตรงไหน

เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทางการเกษตร

มันจะไปแพร่สารดังกล่าวให้กับด้วงตัวอื่นในหลุมนะครับ

และมันก็จะตายกันเป็นทอดเลย

และต้องคอยรดน้ำให้สม่ำเสมอเพื่อเพิ่มความชื้นด้วยนะครับ
เพราะดงมะพร้าวเนี่ยเขาชอบความชื้น

จริงค่ะจริงแล้วมันไม่ยากเลยนะคะแถมอุปกรณ์ก็น้อยมากด้วยค่ะ

เป็นวิธีง่ายนะครับที่พี่น้องชาวสวนมะพร้าว
นำเทคนิคพวกนี้ไปลองปรับใช้ดู
รับรองปัญหาเรื่องของด้วงพร้าวด้วงมะพร้าวเนี่ย

เลยครับผม

นึกถึงยางรถยนต์เก่า
นึกถึงอะไรที่สามารถเอาไปใช้ได้

ครับ ยางรถยนต์เก่าสามารถเอาไปทำ

มันจะเป็นไปได้ยังไงครับมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวนะเอามาทำแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งใช่ไหมแบบ
เดี๋ยวให้ดูภาพเดี๋ยวให้ดูภาพนี่ครับที่นี่ครับโรงเรียนวัดคูสนามจันทร์สามัคคีราชรังสรรค์จังหวัดสมุทรสงคราม
ก็จะไปเจอกับคุณมนูลคงสินนะครับเป็นพานโรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับสี่
นำยางรถยนต์เก่านะฮะมาประดิษฐ์เป็นบิ๊กไบท์ไร้โลหะ
ให้กับเด็กเด็กได้นั่งเล่นแบบนี้ครับแถมยังนำวัสดุที่เหลือใช้นะฮะ
มันทำให้เกิดประโยชน์โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ทำไมคุณลุงถึงเลือกที่เอายางมาทำเป็นบิ๊กไบท์ล่ะครับเรื่องของเรื่องพอแกชอบ
ทำยังไงดีทีนี้แหละครับพี่เขาก็เลยเอาล้อ
ยางรถยนต์ที่เหลือใช้มาลองทำดูลองผิดลองถูกอยู่พักใหญ่
จนกว่าจะสำเร็จนั่นเองครับ อ๋อคือเหมือนว่าเผื่อเด็กล้มใส่อะไรก็ ใช่ต้องปรับแก้กันไปแล้วก็สีสันน่ารักมากเลยนะคะ

พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครอง

เขาบอกว่าคันคันหนึ่งที่จะเอามาทำเนี่ย
ต้องใช้ยางรถยนต์ประมาณสักหกถึงเจ็ดเส้น
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะผมเชื่อว่าผ่านมาหลายต่อหลายคัน
เพราะอย่างที่บอกแกลองผิดลองถูกมาเยอะ
มาลองเดากันดูไหมพี่ป้องพี่เนย
ว่าพี่แกเนี่ยทำมาแล้ว

คันเต็มที่แล้วเพราะใช้ยางเยอะมากค่ะโอ้ยทั้งสองคน
แล้วก็ทำเพื่อหลายคนอย่างแท้จริง เห็นแบบนี้แล้วอย่ารอช้า ดีเลย
กันเลยครับ เก่งมากเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าแถมประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย

ขยับเข้ามาใกล้แม่เลยค่ะ

ไม่ใช่คุณผู้ชมหมายถึงคุณผู้ชม
วันนี้นะคะแม่มีเคล็ดลับทำเงินแบบไวมาก
มาฝากกันค่ะ

เพียงแค่ปลูกผักกัดขาวปลีนะคะ
เราก็สามารถทำเงินได้ไวแล้วล่ะค่ะอย่างเกษตรกรรุ่นใหม่คนนี้นะคะ
คุณกริตตาเกษมวิริยนนท์นะคะเธอบอกว่า
ปลูกผักกาดนะคะมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ได้ผลผลิตไร่ละสามตันครึ่งเลยนะคะ
แถมยังมีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงที่เลยไร่ละสามหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหนี่ผลผลิตต่อไร่ก็เยอะ ขายได้ราคาดีด้วย เยอะมาก
มากมากเลยนะคะเขาบอกว่านี่เลยค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ
เขาต้องใช้เมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพค่ะเขาก็ใช้ผักกัดขาวปลี
สายพันธุ์ดีน่าค่ะเพราะสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะ
เลยทำให้สร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ด้วยความที่มันปลูกง่ายด้วยนะคะแล้วก็ต้นแข็งแรง
ที่สำคัญค่ะคือโตไวทนต่อสภาพแวดล้อมนะคะ
แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพค่ะตรงสเปคที่ตลาดต้องการนั่นเองค่ะ
ลับของเขานะคะก็คือว่าต้องคอยสังเกตค่ะ
แล้วก็ควบคุมความชื้นของดินให้ดีนะคะคือถ้าให้น้ำมากเกินไป
หน้าดินก็จะกลบเมล็ดจนเม็ดไม่งอกนะคะ
หรือว่าถ้าน้ำน้อยเกินไปหน้าดินก็จะแห้งค่ะ
เล็ดพันธุ์ก็จะไม่งอกเหมือนกันนะคะส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ
ก็ต้องใช้วิธีการกองปุ๋ยค่ะ
หรือการนำปุ๋ยมาโรยห่างจากคนต้นประมาณ สามถึงสี่ นิ้วค่ะ
จากนั้นก็ให้น้ำตามค่ะ
ด้วยระบบสปิงเกอร์นะคะจะทำให้เม็ดปุ๋ยไม่ตกค้างอยู่ที่ใบค่ะ

ควรเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดีค่ะเพื่อให้พืชดูดซับธาตุอาหารได้ทันทีหลังให้น้ำค่ะ
ยังไงเหมือนโรยเกลือบน
คิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้เหมือนกัน

ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับง่ายมากเลยนะคะ
แล้วก็พี่น้องเกษตรกรคนไหนค่ะ
ที่กำลังจะปลูกผักกาดขาวปลีอยู่

เขาบอกว่าเจอกันมากในฤดูฝนค่ะ

แต่ว่าเรื่องราวดีของรายการเรานะคะยังมีต่อค่ะ

รวยรวยรวยรวย
อืม สวยไปหมด เลือกไม่ถูกนี่ก็ไม้ particle
โอ้โหไม้เอ็มเฮ้ยข้างหน้านี่ไม้สัก
น้องเนยนี่พี่อาร์มเขา วางแผนทำธุรกิจใหม่เหรอ
อืม ไม่รู้เหมือนกันคุณพี่ ทำเฟอร์นิเจอร์แน่เลย
ไปถามไหม ตาครับ วันนี้มาเศรษฐีป้ายแดงมีธุรกิจใหม่มาเสนอแล้วครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยบอกเลยนะว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ของผม
ที่สร้างรายได้ให้กับผมเดือนนึงเนี่ยนะหลักสิบล้าน
ล้านต่อเดือนเลย แต่เดี๋ยวนะคะมันมีดอกไม้จันทร์ด้วย ครับ

อะไรครับ ถั่วต้ม
ถูกต้อง
อุตส่าห์เอามาจากบ้านนะ

ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยไม่ได้โม้จริง

ถ้ารวมกันทั้งปีเนี่ยสร้างรายได้นะ

เขาทำให้เห็นเป็นแบบอย่างสุดยอด

ธุรกิจหีบศพเนี่ยสร้างรายได้

นอกจากเขาจะเป็นเจ้าแรกที่เข้ามาบุกตลาดธุรกิจ
หลังความตายอย่างจริงจังแล้วนะครับ

อยู่แค่ธุรกิจขายหีบศพเท่านั้น

ยังให้บริการหลังความตาย
แบบครบวงจร

เพราะฉะนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
หากพูดถึงธุรกิจบ้านหลังสุดท้ายของชีวิต

ชื่อของสุริยาหีบศพ

เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผลิตหีบศพ
และทางด้านพิธีศพแบบครบวงจรนะครับ

เราใส่ใจทุกรายละเอียดในการผลิต
แบบปราณีตและเอาใจใส่ครับผม
ปัจจุบันสุริยาหีบศพ
มีสาขาที่เปิดให้บริการ แปด สาขา

มีกำลังผลิตรวม สองพัน หีบต่อเดือน
บริการจำหน่ายหีบศพทุกประเภท

ด้วยการต่อยอดธุรกิจ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
กับการเปิดช่องทางขายออนไลน์จัดงานศพได้โดยไม่ต้องมาที่ร้าน
มีแพ็คเกจให้เลือกหลากหลายทั้งยังขยายธุรกิจ
จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับที่สุริยาหีบศพ
ครองตลาดในธุรกิจด้านนี้เป็นอันดับต้นของเมืองไทย
สร้างรายได้มหาศาลขนาดนี้
ความตายคือธรรมชาติของมนุษย์
ธรรมชาติของธุรกิจคงหนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลง
อะไรครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สุริยาหีบศพนั้น

เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหนุ่มนะครับ
หรือคุณวิโรธสุริยะเสนีนะครับ

ธุรกิจของสุริยาหีบศพของคุณพ่อของเขาครับ

ถามตรงแทนใจผู้ชมเลยนะครับ

แต่คุณพ่อก็สอนไว้ว่า

ทุกคนก็หนีมันไม่พ้นนะครับ
แต่พออยู่อยู่ไปก็ชินครับผม

แต่ตอนครั้งแรกเลยที่จับศพผมจำได้ตอนนั้น

คุณพ่อคุณอยากให้ไปฝึกงานแล้วมั้ง

อยากให้ไปดูให้ไปเห็นและคุณพ่อก็ทำให้เห็น

แต่ต้องบอกว่าสุริยาหีบศพขายโรงศพอย่างเดียวก็ได้ค่ะ

ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยห้ามตอบว่าไม่มีเพราะว่า

ก็เอาตรงก็เป็นช่องในการสร้างรายได้ด้วย

อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่บอกว่าครบวงจรเลย

ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของหีบศพครับ

มีดอกไม้หน้าศพนะครับแล้ว
เรื่องของพิธีการต่าง

คือตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะสุริยาหีบศพ
มันเป็นธุรกิจที่ขายหีบศพ

ไม่น่าเชื่อนะว่าธุรกิจที่บริการ

จะสร้างรายได้เป็นสิบสิบล้านต่อเดือน
คุณพ่อคงมองเห็นนะฮะว่าเอ๊ะในในงานงานหนึ่งเนี่ย
สี่ห้าหมื่นบาทการขายหีบศพเนี่ยคิดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของงาน

ตรงนี้เราพอจะแบ่งส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้มาได้ยังไง
ก็เลยเราเริ่มทำครบวงจร
แล้วก็เริ่มจากที่ลูกค้าเขาต้องการแล้วเราไปหามาให้ด้วยครับ
เราก็ได้ส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
สุดยอดแบบนี้นี่เองตอนแรกก็นึกภาพไม่ออกแล้วครับ
แต่พอได้อธิบายแบบนี้เริ่มเห็นแล้ว
เริ่มเห็นช่องทางในการทำเงินเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้แล้วล่ะครับ

ปัจจุบันเนี่ยเรามีให้เลือกหลายร้อยแบบเลยนะครับ

เรียกหีบธรรมดาหีบเทพนมนะครับ
เป็นหีบพระตาทองหีบทรงธรรมนะครับ
หีบกระจก หีบทองอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าแปลกสุดเนี่ยจะเป็นโรงของ

น้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมว

ของน้องหมาน้องแมวแล้วของสัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ เหมือนกัน ครับ ก็เรียกได้ว่ามี มีครบ
ทีนี้อยากรู้เรื่องราคากันบ้างค่ะ

ก็จะแบ่ง เอ่อออกเป็น

ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับ
พันไปจนถึงหมื่นต้นๆ นะครับ ครับ

สามารถเก็บได้เป็นปีอย่างนี้นะครับ
แบบของหีบก็จะมีให้เลือกมากมายเลยครับ
ราคาจะประมาณหมื่นต้นไปจนถึงสามหมื่นบาท
จนถึงหีบคุณภาพราคาสูงเนี่ยลูกค้าบางคนนะครับ
อยากจะเก็บไว้เป็นปีเลย
เก็บไว้ก่อนที่จะนำไปชาปนกิจนะครับ

แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นพิเศษเลย
ก็คือสั่งทำพิเศษเลยฮะ

ว่าอยากได้เป็นไม้จันหอมไม้กิจสนาหรือไม้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะรู้เลยล่ะครับว่า
เคยมีคนเนี่ยมาสั่งทำหีบศพแบบพิเศษพิเศษเลยนะ

ราคาที่แบบแพงที่สุดเลยครับ

โห

ครับผมนอกจากคุณหนุ่มจะมีช่างที่มีฝีมือแล้วนะครับ
เห็นบอกว่ามีเทคโนโลยีนว

คือการเครื่องเป็นคอมพิวเตอร์แกะลาย

ก็มีคนก็สามารถจับต้องได้และหีบในแบบที่สวยงาม
เอาละครับเราได้เห็นถึงแนวคิดนะครับและนวัตกรรมของสุริยาหีบศพกันไปแล้วนะครับ
คราวนี้ครับมาพูดถึงอุปสรรคของการทำธุรกิจนี้กันบ้างดีกว่า
ความยากอย่างหนึ่งเลยนะฮะของธุรกิจนี้ก็คือการทำการตลาดและประชาสัมพันธ์
คุณหนุ่มครับมีวิธีจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ก่อนอื่นต้องอธิบายถึงขั้นตอนก่อนครับ คือหลังจากที่มีคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย ทุกคนยังงง
จะต้องทำยังไงต่อจะต้องไปติดต่อตำรวจก่อนหรือจะต้องไปโรงพยาบาลหรือจะต้องทำยังไง ค่ะโอ้
ซึ่งตรงเนี้ย ทางทางทางสุริยาเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์บนเพจของสุริยาไว้ด้วยนะฮะว่าขั้นตอนการทำศพทำยังไง
ทุกขั้นตอนเลยฮะอธิบายละเอียดเลยว่าเราจะเตรียมเรื่องหีบนะครับเรื่องฉีดยาศพดอกไม้หน้าศพนะครับแล้วก็อธิบายขั้นตอนงานจนครบวงจรเลยครับ
ด้วยการเปิดช่องทางขายออนไลน์ด้วยนะฮะช่วยอธิบายคร่าวให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
สมัยก่อนเนี่ยจะมีลูกค้าเนี่ยถ้าจะซื้อหีบก็จะมาติดต่อที่ร้าน เรา ก็ต้อง มีออฟฟิศมีหน้าร้านนะครับ แต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปครับมันเป็นยุคที่ต้องรวดเร็วเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วครับผมก็มองแล้วเอ๊ะรูปแบบตลาดมันควรจะเปลี่ยนไปก็ได้ปรึกษากับคุณพ่อครับ ว่าเอ๊ะเตี่ยผมว่านะเราน่าทำเว็บไซต์ครับ อ่า อ่าอ่า ปกติก็จะwalk in เข้าไปครับ ครับ ครับ เปิดเป็นเพจของเราเลยแล้วก็มีการสั่งซื้อจนมาปัจจุบัน
เนี้ยยอดขายของเอ่อที่เป็น walk ลูกค้า walk in นะครับ น้อยลง กลายเป็นว่าลูกค้าที่ออนไลน์เนี่ยเพิ่มมาก ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคือลูกค้าเขาสามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลยทุกทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องมาที่ร้านเลย ครับ อืม อ่าค่ะเยอะขึ้นค่ะเห็นเมื่อกี้พูดเรื่องออนไลน์แล้ว คราวนี้ครับต่อยอดธุรกิจไปถึงต่างประเทศด้วย เล่า สักหน่อยครับพี่ ครับ ต่างประเทศเลยเหรอครับ ใช่ครับ เป็นแนวคิดต่อยอดครับคือผมอะ จะมีจะมีความ

หนุ่มไปรู้จักเอเจนต์ของแต่ละประเทศยังไงครับ ครับก็
ผมก็ได้คุยกับเพื่อนที่เป็นทำอาชีพเดียวกันหลายท่านเนี่ยนะครับ
ก็มีสมาคมสมาคมหนึ่งครับที่ที่ผมสนใจแล้วก็เขาใส่ใจกับเรื่องเกี่ยวกับการจัดการศพตรงนี้
แล้วเราอยากยกระดับ การจัดการศพบ้านเราให้ดีขึ้น ครับ ครับ
แล้วเขาจะแชร์ความรู้ให้เรากลับมาเยอะมากครับว่าวิธีการจัดการศพยังไง
ศพถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้ต้องทำยังไง
ลักษณะเป็นการเพิ่มเติมความรู้

เพราะว่าการทำธุรกิจทุกอย่างผมเชื่อว่ามีปัญหาหมดแหละ
พอเราใช้องค์ความรู้เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ถูกไหมครับ

เวลาที่ขนศพมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยมาถึงสนามบินเนี่ยนะครับ
เราต้องสามารถเอาศพไปที่วัดหรือที่บ้านของผู้เสียชีวิตได้เลยหรือเปล่าฮะ

แล้วก็บางทีก็อาจจะรอวัด

วัดไม่ว่างบางทีก็รอเลิกว่าเลิกเลิกในการจะลงหีบอะไรอย่างเงี้ยต้องวันนี้วันนี้
ทางสุริยาก็จะมีห้องเก็บ

ไม่กลัวแล้วไม่กลัวเรื่องเรื่องนี้แล้ว

เคยมีแบบว่าเจอบ้างไหม?

จริงเราอยู่กับผีต้องมีเจอบ้างอยู่แล้วครับ
เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ที่ทุกคนจำได้แม่นมากเลยครับ
คือผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับ
มากลับมาจากต่างประเทศก็ใส่หีบมาเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มาสั่งซื้อหีบกับทางสุริยานะครับ
เราก็ทำการเปลี่ยนหีบให้เรียบร้อยแล้วก็นำร่างนั้นนะฮะ
ส่งกลับไปภูมิลำเนาเขานะครับ
ทีนี้หีบใบนี้เราก็ไม่รู้จะจัดการกับหีบใบนี้ยังไง

ใช่ครับก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เก็บไว้ก่อน
ยังคิดไม่ออกว่ามันเผาก็ไม่ได้นะครับ
จะขายเป็นเศษเหล็กผมว่าก็คงไม่มีใครซื้อนะครับ

ก็เลยเก็บไว้นะฮะซึ่ง ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้ครับ
ก็มีคนลูกน้องผมเนี่ยฮะได้ยินเสียง ผู้หญิง ร้องไห้ ได้ยิน ครับ ครับร้องไห้
ได้ยินได้ยินกันหลายคนครับจน มีคนนึงเนี่ยเห็นเป็นรูปร่างเลยครับ
นั่งอยู่บนหลังหีบแล้วก็เป็นร่างเลยฮะผู้หญิงแล้วก็ร้องไห้

อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคุณหนุ่ม

แหมทีมงานเล่นเอาคุณชนะ

และนี่ก็คือหีบศพในตำนานที่คุณหนุ่มได้เล่าให้พวกเราฟังว่า
ได้มีคนงานในโรงงานต่างพากันเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้อยู่บนฝาโลง
สร้างความสะพรึงกลัวให้กับคนงานในโรงงานกันทั่วหน้า
จนทำให้คุณสมชายคุณพ่อของคุณวิโรธต้องเรียกร่างทรง
มาทำพิธีที่โรงงานเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของหญิงสาวท่านนั้น
ที่ไม่สามารถออกจากหีบศพไปได้ และเพื่อความสบายใจของลูกน้องนั่นเองล่ะครับ
คุณผู้ชมคะคุณหนุ่มหรือคุณวิโรธนะคะคือคนรุ่นใหม่ที่มาบริหารธุรกิจนะคะ
ที่คุณพ่อปั้นมากับมือค่ะซึ่งตอนนี้พูดได้เลยนะคะว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ
แต่รู้หรือไม่คะว่ากว่าสุริยาหีบศพนะคะจะเป็นที่รู้จักของทุกคนในวันนี้นะคะ
เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะเรียกว่ามีขวากน้ำล้วนๆเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเราจะเชิญผู้ที่ปลุกปั้นธุรกิจนี้มากับมือค่ะ
เพื่อมาถ่ายทอดเรื่องราวดีนะคะให้กับคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งค่ะ
ขอเชิญคุณสมชายสุริยะเสนีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคุณพ่อของคุณวิโรธนั่นเองนะคะ
เขาบอกมาว่าตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อแบบทำงานหนักไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวเล่น

คือสมัยเด็กเนี่ย พ่อแม่ก็ไม่ได้รวย
หาเช้ากินค่ำไปตักน้ำขายครับ

ตักน้ำในในคลองนะครับครับ
ผมก็เก็บหมดนะครับไม่ว่าหอมกระเทียมหรือจะเป็นปูนที่มันแตกจากถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอามากองกองขายกองละสามบาทห้าบาทอย่างนี้ครับ
สุดท้ายนี่ผมขายของเล่ขายปลากระป๋อง

ผมทำปลากระป๋องอยู่ประมาณสองปีครึ่ง
ได้ประมาณสัก ล้านหนึ่งได้ครับ

ล้าน ล้านหนึ่งผมขยันนะครับ ครับ งกด้วยครับ
งกด้วยครับ นิสัยครับ เรียกว่าทำงานทุกอย่าง
แล้ว มาเริ่มธุรกิจหีบศพยังไงครับ? ค่ะ
หีบศพนี่มันก็ผมขับรถตู้ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่โรงพยาบาลศรีราช
ผมก็เอารถเนี่ยไปวิ่งไปวิ่งศพ
เริ่มต้นจากวิ่งรถก่อน
จากรถก็มาเป็นหีบ

คือที่มันมีเกิดขึ้นมาได้นี่เพราะคนที่จะใช้บริการถามทำไมไม่ขายหีบทำไมไม่มีดอกไม้ทำไมไม่มีกระถางธูปที่เขาพูดมานี่ผมใจก็บานเลยครับ นี่มันเงินทั้งนั้นนะครับที่เขาพูดมาเนี่ยถ้าผมทำได้ ครับ ครับ
รวยนะครับ เอ๊ะแล้วได้ถามกับที่บ้านไหมว่าเอ๊ะเขาจะเห็นด้วยกับเราไหม

เวลาจะทำอะไรผมก็ไม่ได้ปรึกษาใครครับ
ผมก็พูดลอยกับแม่แม่เขาก็นั่งอยู่ครับ ครับ
ผมบอกเดี๋ยวจะเปิดร้านขายหีบ

เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งตรงนี้นะ

คือคุณแม่ไล่คุณพ่อออกจากบ้านเลยเหรอ?

สมัยนั้นแบบคนกลัวครับ
เดินผ่านยังไม่อยากเดินผ่านนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนฝูงก็ยังมีถูกไหม
ไม่มีครับเพื่อนเพื่อน ผมหายหมดครับยังไง

ผมไปบ้านใครก็นึกว่าบ้านนั้นมีคนตายอย่างนี้ครับ
ครับผมก็ไม่กล้าไปบ้านใครอะครับ
ครับและปัจจุบันนะครับสุริยาหีบศพนี่มีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ
ก็ต้องใช้ทีมงานประมาณร้อยกว่าคนครับ

แล้วก็พนักงานแต่ละคนนะครับจะต้องผ่านการดูดวงจากคุณพ่อก่อนครับ

คุณไม่ดูเรื่องของวุฒิการศึกษาเขาเหรอ?

จริงแล้วรับทุกคนครับ

ต้องดูว่าความขยันขันแข็งดูเรื่องตรงนี้คุณพ่อก็จะต้องดูเช็คดวงก่อน
เอางี้แล้วกันพิธีกรสวยหล่ออยู่ข้างๆผมแล้วนี่ ขุนแผนแสนสถาน และเจ้าแม่แห่งการขาย คุณเนยโชติกาเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวนะ

พศสองห้าสองเจ็ดค่ะ

เขาอยู่ในบ้านนี่เขาใครจะทำอะไรต้องถามเขา
สามีกลัวนั่นแหละ ว่า
ต้อง สามีดูอยู่แม่นเลยชี้เก่ง

พอพูดไปพูดไปเงินในกระเป๋ามันก็หมด

อาจจะชินชินกับการเป็นลูกคนโตใช่ไหมคะ
บริหารจัดการนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย

ต้องทำยังไงถึงจะรวยแบบรวยระเบิดระเบิดเลยฮะ

เดี๋ยวผมเกิดสิบกรกฎาครับ
ปีปีมะเมียครับวันจันทร์ครับ
นี่เนี่ยคุณเหนื่อยตรงตรงที่

แล้วคุณก็เหนื่อยน่าดูเลย

พอคนนู้นพูดดีหน่อยคนนั้นหน่อย
คุณก็โอเคทำให้เขา

เรายังยอม เราเป็นคนแบบเนี้ยครับ เฮ้ย

คนที่มาชอบส่วนใหญ่นี่เป็นเพศตรงข้ามไหม?

ว่ามีเพศตรงข้ามมาชอบเป็นประจำเนี่ย
ครับเขาเป็นคนมีเสน่ห์ครับ

หมดเลย ใครได้ยินก็หลงอะครับ

พอแล้วล่ะหอมปากหอมคอนะ สักคำถาม
อยากรู้ลึกเดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่า

เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชากัน
เชื่อว่าทำให้การค้าของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอะครับ
ผมจะมีรูปภาพของ พระวิษณุกรรม ผมผมครับ

อ๋อ ยุค
ไอ้ไข่ พอมาเป็นรุ่นลูก

ไหว้รับเรา ก็ครับอ๋ อ

นะครับ เอาละครับ

แนวนี้บ่อยนักนะครับ ความสุข ค่ะ

ผม มีความสุขตรงเนี้ย
มาจากคนมาขอ พอคนมาขอ อืม

มาหาครับ มาถึงก็กราบ
เลยครับ ผมก็จำ ครับ

บอกเดี๋ยวขอกลับก่อน เดี๋ยว อ่า
จะบอก แล้วแล้วเขาบอกไหม
ผมเสร็จเขาก็บอกว่า วันนั้น ครับ
ขอหีบไง แล้วคุณก็ให้เงิน อืม
ด้วยสองพัน ป้าไม่ได้ตรงนั้นป้าอดอีกมือหนึ่ง
เนี่ยป้าได้ตรงเนี้ยช่วยป้า ให้อยู่รอดปลอดภัยมันจนถึงตรงเนี้ยจนกระทั่งงานเรียบร้อย
ครับ ครับ มาขอบคุณผมครับ ที่เราคือจัดงานศพให้เขาแบบฟรีฟรีเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วอย่างทางคุณหนุ่มล่ะครับ ค่ะ
ครับความสุขของผมนะครับก็ทุกครั้งเลยที่ผมไปช่วยเหลืองานศพเนี่ยฮะ
นั่นนะฮะคือความสุขของผมที่ได้ไปช่วยเหลือเขาจัดงานเขาให้เรียบร้อย
นะครับทำให้วันที่ยากยากของเขาอะ เป็นวันที่ง่ายเตี่ยผมก็สอน ให้แบบ อืม
ให้ซื่อสัตว์ให้ขยันให้อดทนจริงผมได้รับตรงนี้มาจากเตี๋ยเยอะมาก
ครับว่าให้คิดดีทำดีแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้ครับ
และนี่ครับคือธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ความสุขในการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
คุณพ่อนะครับถ่ายทอดให้กับลูกลูกนะฮะจนทำให้สุริยาหีบศพนะฮะ
ก้าวหน้านะครับสร้างมูลค่ารวมกันเป็นหลักร้อยร้อยล้านเลยครับ ครับ
ทั้งสองท่านนะครับได้แบ่งปันข้อคิดความรู้ดีให้กับเรามากมายจริงเลยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ